คุณผู้ชมคะใกล้ออกพรรษาแล้วนะคะเทศกาลหนึ่งที่หลายคนคงจะรู้จักคือ
บั้งไฟพญานาคที่จังหวัดหนองคายนักท่องเที่ยวก็จะเดินทางแห่กันไปดูบั้งไฟริมโขง
แต่ทีนี้ปรากฏว่ามันมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับรถบัสนำเที่ยว ที่เขาพานักท่องเที่ยวจากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
เดินทางเพื่อที่จะไปดูบั้งไฟพญานาคที่จังหวัดหนองคาย แต่จังหวะช่วงนี้นี่นี่ ครับ
ถนนมิตรภาพช่วงจังหวัดขอนแก่น ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยค่ะ
รถบัสนำเที่ยวพลิกคว่ำไปที่เกาะกลางถนนที่บริเวณคูเกาะกลางถนนแบบนี้นะคะ ทำให้มีผู้บาดเจ็บถึง ยี่สิบเจ็ด รายด้วยกัน
ส่วนสาเหตุเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะเกิดจากการที่ว่าคนขับรถบัสเนี่ยหลับในนะคะหลับใน
เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมคะปรากฏว่าคนเจ็บเนี่ยมีรายงานมาว่า ยี่สิบเก้า รายนะคะ ยี่สิบเก้า ราย
ทีนี้ปรากฏว่าเรื่องของสาเหตุแน่นอนว่าอาจจะเป็นความพร้อมหรือไม่พร้อมร่างกายคนขับที่หลับใน
ขณะที่ผู้ใช้ถนนค่ะได้มีการเหมือนกับบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้เนี่ยค่ะเป็นคลิปที่เรานำมา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณช่วงของตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองขอนแก่นนะคะรถบัสนำเที่ยวเดินทางจากจังหวัดกาญจนบุรี
พาผู้โดยสารไปงานบุญบั้งไฟพญานาคที่จังหวัดหนองคาย จังหวะที่ขับรถมาถึงขอนแก่นปรากฏว่าโอ้โห
พลิกตะแคงอยู่ที่เกาะกลางถนนแบบนี้แหละค่ะ ขณะเดียวกันนะคะทราบว่า
ผู้โดยสารเนี่ยที่บาดเจ็บแล้วก็โดยสารมาบนรถคันนี้มีทั้งเด็ก
ผู้สูงวัยบางคนมาเป็นครอบครัวด้วย

เหตุการณ์ก็ชุนละมุนอย่างที่เห็นเลยนะคะ
เรื่องของหลับในความไม่พร้อมพักผ่อนน้อยต่างๆ
ท้ายที่สุดประกอบกับฝนตกช่วงนี้ถนนลื่น
จนกระทั่งนำมาสู่เหตุการณ์ที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นแบบนี้